ต่อกันที่เรื่องน่าปวดหัวของวงการบันเทิงนะคะ
สำหรับเรื่องของการแอบอ้างนำสินค้าต่างแล้วก็อ้างชื่อดารานี่นะคะ
หมอโอ๊คโอปอลก็โดนมาแล้วต้องรีบไปโร่แจ้งความ
รวมไปถึงล่าสุดพี่หมอเจี๊ยบละละนาก็โดนกับเขาด้วยเหมือนกันนะฮะ
โดนไปแอบอ้างเขาก็รีบออกมาชี้แจงว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ว่าคู่กรณียังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้
เดี๋ยวจะเตรียมไปยื่นเรื่องเอาผิดกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ
ส่วนตัวเจี๊ยบคงไม่ได้กระทบอะไรกับเจี๊ยบโดยตรง
แต่เจี๊ยบสงสารคนมากกว่าว่ามันเป็นผลเสียกับคนอื่นขนาดไหน
ถ้าเกิดคนที่เขาเชื่อเห็นว่าเป็นเราเลยไปซื้อตามอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันสงสารเขาแล้วถ้าเกิดผลิตภัณฑ์มันอันตรายกินเข้าไป
แล้วเขาเป็นอะไรขึ้นมาเราคงรู้สึกแย่
ฝากเตือนทุกคนนะคะเวลาจะซื้ออะไร
เราควรจะมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ
แล้วก็ศึกษาผลิตภัณฑ์อะไรก่อนที่จะไปใช้ให้ดี

แล้วก็หน้าด้านขนาดนี้ก็ระวังตัวไว้นะ
มีคำว่าหน้าด้านเลย ใช่เพราะว่า
เขาเอารูปที่ถือกับพี่ป๋อมแปมเนี่ยค่ะ
ถือไปงานโกคาร์ดเนี่ยภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เอาแผ่นป้ายที่มันเกี่ยวโกคาร์ดออก

ก็พูดตามสมควรกับคำที่เขาว่าแหละ
ตามพี่หมอเจี๊ยบก็คือหน้าด้านจริงคุณผู้ชมค่ะ

มหาวิทยาลัยชื่อดัง อันนั้นแอบอ้างเลยค่ะ

เดี๋ยวต่อเรื่องราวดีกันบ้างดีกว่าของพี่หมอเจี๊ยบนะครับ
ที่พี่หมอเจี๊ยบรวมตัวกันกับกลุ่มเพื่อนที่เป็นคุณหมอด้วยกันนี่แหละ
คลินิกเฉพาะทางนะคะแล้วก็ฟรีคลินิกที่ไม่ได้ตั้งอยู่กับที่ค่ะ
จะนำทีมแพทย์เคลื่อนที่ย้ายไปตามสถานที่ต่างที่ยังขาดแคลนคุณหมอนะฮะ

รวมไปถึงจัดหาเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์มอบให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนด้วยค่ะ
ซึ่งตอนนี้โครงการเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมากแล้วนะคะ
หมอเจี๊ยบเองก็รู้สึกปลื้มใจมากเลยค่ะ

ว่าการที่เราทำแล้วมันไม่ใช่จบอยู่แค่นั้น
ส่วนใหญ่ก็เลยจะไปโคลกับทางโรงพยาบาลที่เขาขาดแคลนส่วนไหน
แล้วก็คุยกันว่าจะมีการประสานงานกันยังไง

พยายามอยากจะทำให้ได้สักทุกเดือน

เราต้องร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนนะครับ
เพื่อที่พื้นที่ขาดแคลนเนี่ยจะได้ไม่ขาดแคลนต่อไปนั่นเองนะคะ

ทุกอย่างดีละมุนไปหมดเลยนะคะ